วานครับก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับของครอบครัวสงกระสินนะครับ
เพราะว่าชนะทิพย์นั้นทำตามความฝันของครอบครัวแล้วก็ตัวเขาได้สำเร็จ
สำหรับการเปิดอาคาเดมี่เพื่อสอนฟุตบอลแล้วก็ปั้นเด็กขึ้นมาติดทีม
ชาติเหมือนที่ชนาธิปเป็นเหมือนทุกวันนี้ครับ ก็ไปเปิดที่สามพรานนะครับบ้านของน้องเลยครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจก็มีการทำบุญนะครับในในช่วงเช้า แล้วก็มี พระนะครับเกจิดังนะครับหลายสำนักเลยนะครับเดินทางมากันรวมถึง มี แข
เรือที่อยู่ในวงการฟุตบอลทั้งเพื่อนร่วมทีมของเจสมัยตั้งแต่
เล่นทีมชาติเยาวชนด้วยกันทีมชาติชุดใหญ่นะครับ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่ง
ประเทศไทย พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็เดินทางไปด้วย
เจก็บอกนะครับว่าใช้งบส่วนตัวจากการเล่นฟุตบอลตั้งแต่เล่นให้กับทาง
บี ซี เทโร ตั้งแต่สโมสรแรกมาเนี่ยนะครับ รวมแล้วเนี่ยสี่สิบล้านบาท
แต่ว่าไม่ใช่เงินทั้งหมดแน่นอนแต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเด็กที่เก็บเงินเก่งมาก
แล้วก็ไขว่คว้าหาโอกาสได้ดี สี่สิบ ล้านบนพื้นที่ ห้า ไร่นะครับ
ซึ่งชนะทิพย์สปอร์ตคลับเนี่ยเป็นอาคาเดมี่ฟุตบอลที่มีมาตรฐานมีห้องฟิตเนส
มีสระว่ายน้ำก็สร้างขึ้นตามความฝันของตัวเองแล้วก็ครอบครัวที่อยากจะปั้นเด็กฝีเท้าดี
ขึ้นสู่ทีมชาติในอนาคตแต่ช่วงแรกเนี่ยต้องเป็นคุณพ่อกล้องพบดูแลไปก่อนนะครับ
ว่าเจเนี่ยติดภารกิจในการรับใช้ทีมชาติเล่นเอเชียนคลับรวมถึงเก็บตัวนะครับ

ก็จะมาลงฝึกสอนน้องด้วยตัวเองครับ
ที่คุณพ่อคุณแม่
เขาก็อยากสร้างนักเตะ ที่เก่งกว่าผม
ก็ทุกอย่างที่ทำไปคือมาจากเงินที่ผมค้าแข้งตลอดเลยครับ
เหมือนแบบเรามีเงินเราก็เอามาลงทุนกับที่นี่

ก็อยากให้ คนที่ชอบฟุตบอล
อยากให้ลองมาเรียนที่นี่ดูครับ

ขณะที่คุณพ่อกล้องพบนะครับ

ก็ภูมิใจกับลูกชายอยู่แล้วนะครับ

ไกลเกินฝันมากกับการที่ชนะทิพย์เนี่ย
คือติดโผล่สามสิบคนแรกที่ลุ้นรางวัลแห่งปีนะครับ
เจ้าตัวเนี่ยก็เดินทางไปด้วยตามข่าวนะครับ
แล้วก็จะต้องกลับมารายงานตัวนะครับ

แล้วก็เดินทางไปที่สหรัฐอรับอิมิเรต
วันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ครับ

นัดสองเจอกับบาเรนสิบมกราคม
นัดสามจะพบกับสหรัฐอารับอิมิเรตนะครับ
เจ้าภาพวันที่สิบสี่มกราคมครับ